พูดถึงเรื่องของวงการบันเทิงก็มีผู้ป่วยติดโควิดเหมือนกัน
คุณแมททิวตอนนี้คุณลิเดียต้องส่งกำลังใจไปถึงสองคนนี้เยอะหน่อยนะคะ

แต่อีกหนึ่งคนแพรวานิชาพัฒน์ค่ะเข้าไปรักษาตัว ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา
ตอนนี้คือตรวจสองครั้งเป็นลบแล้วนะคะคือไม่มีเชื้อโควิดแล้ว
กลับบ้านได้แต่ยังคงต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน
เมื่อวานนี้ค่ะแพรวาได้ไลฟ์ไอจีนะคะ
คือพูดคุยกับบรรดาแฟนคลับแล้วก็บอกรายละเอียด
ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการรักษาอาการป่วยของเธอ
แล้วก็ให้รายละเอียดว่าอาการป่วยของเธอไม่ได้ใช้ยาเลย
ไม่ได้ใช้ยาต้านไวรัสเลยเพราะว่ายังไม่ได้ลามถึงปอดเนี่ยนะคะ

มีอาการเหมือนเป็นหวัดค่ะ ก็คือมีน้ำมูก มีคัดจมูก

คุณหมอก็จ่ายยาตามนั้นเลยจ่ายยาตามอาการ
ก็คือยาลดน้ำมูก ยาแก้คัดจมูก ยาแก้ไอ แล้วก็ยาละลายเสมหะค่ะ
ส่วนเชื้อหายไปได้ยังไงนะคะ ก็ ร่างกายเราจะกำจัดออกไปเองค่ะ
สิ่งที่สำคัญของคนเป็นโควิด สิบเก้า ก็คือการให้กำลังใจค่ะ
เพราะว่าพอมันเป็นโรคใหม่ที่เราไม่รู้เลยว่าอาการที่แน่ชัดของมันเป็นยังไงเนี่ย ผู้ป่วยจะจิตตกได้ง่าย แบบพารานอยด์ได้ง่าย นี่แหละค่ะเธอก็เป็นห่วงแสดงความเป็นห่วงไป
ผู้ป่วยท่านอื่นๆที่ยังคงรักษาตัวอยู่ตอนนี้นะคะและหลายคนเชื่อว่ามีโทรศัพท์มือถือดูโทรศัพท์มือถือได้เธอก็เลยส่งข้อความนี้ผ่านโลกโซเชียลมีเดียของ เธอส่งไปยังผู้ป่วยที่ยังคงรักษาตัวอยู่ให้เรื่องกำลังใจเป็นเรื่องสำคัญถ้ากำลังใจดีแล้วจะได้นอนหลับและนอนหลับมันก็จะสร้างภูมิคุ้มกันก็จะค่ะ ใช่ช่วยต่อ
โควิด สิบเก้า รวมถึงให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ด้วยค่ะ
คือไม่ใช่แค่คนป่วยจิตตกคนไม่ป่วยก็จิตตก
เราต้องให้กำลังใจตัวเองต้องเข้มแข็งเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งแบบคิดมากไปเอง
ใช่ค่ะดูแลกันนะคะ